ทีนี้พาไปที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขันกันหน่อยค่ะ
เด็กชายชื่อว่าน้องก้าววัยสี่ขวบ
น้องถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านพักจุดเกิดเหตุตรงนี้แหละค่ะ
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคือไฟดับด้วย
ตำรวจก็เลยไปสอบปากคำยายแต่ลักษณะการให้ปากคำของยายเนี่ย
มีพิรุธหลายจุด ตำรวจก็เลยไปเชิญคุณตามาสอบปากคำ
ปรากฏว่าคุณตายอมรับว่าเป็นคนยิงน้องก้าย
น้องกายนะคะน้องกายเสียชีวิต
แต่ตาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าปืนลั่นค่ะ
ลั่นนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจก็ต้องมีการสอบปากคำนะคะ
ตำรวจบอกว่าเอ๊ะจากการสอบปากคำยายของเด็กเนี่ย
ให้การสับสนแล้วก็มีพิรุธหลายจุด
เชิญตัวตาของน้องกายเนี่ยน้องกายเด็กอายุสี่ขวบที่เสียชีวิตนะคะ
คุณตาอายุห้าสิบสองปีเชิญมาสอบปากคำ
จนกระทั่งตารับสารภาพบอกว่า ตาเป็นคนทำปืนลั่นใส่หลานเอง
ตาของน้องกายให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังนั่งอยู่ในห้องกับหลานสองคน
ในห้องโถงเนี่ยตรงนี้ค่ะลักษณะเป็นห้องโถงกว้าง
ระหว่างนั่งอยู่เนี่ยปรากฏว่าหลานเนี่ยไปหยิบปืนลูกซองของตา
มาเล่นปืนเนี่ยมันวางอยู่ตรงโถงกลางบ้าน
นี่ไงคือประเด็นปัญหาถ้าเกิดว่าตรงกับตามที่ตาให้การนะคะ
ปืนมันวางอยู่ตรงโถงกลางบ้านตาขาตาทำไมไม่เก็บให้มิดชิดคะ
แล้ว หลังจากที่น้องกายเนี่ยหยิบปืนมาเล่นแล้ว
ตาบอกว่าก็ไปหยิบปืนมาจากมือหลานจากนั้นก็มีการจับปืน
แล้วก็กวาดแกว่งปืนเนี่ยโชว์ให้หลานดูแต่ปืนมันเกิดลั่น
กระสุนพุ่งเจาะร่างหลานเต็มเต็มเลยนะคะหลานเนี่ยลงไปกองกับพื้นเลยค่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
ส่วนยายของน้องเนี่ยให้การบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ไฟฟ้ามันดับได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์วิ่งผ่านไป
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดพอสิ้นสุดเสียงปืน
ก็พบว่าน้องกายนอนจมกองเลือดอยู่แล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลทีนี้ตาบอกว่า
ลักษณะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ตอนนี้เสียใจมาก
ตำรวจบอกว่าถึงแม้ว่าไม่ตั้งใจก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เพราะว่าความผิดมันเกิดขึ้นแล้วคือข้อหาแรก
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับข้อสองก็คือเรื่องของความผิดพรบออาวุธปืน
เรื่องของการครอบครองปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ยายของน้องกายเล่าอย่างสุดสะเทือนใจบอกว่าจริงแล้วนะตารักน้องกายมาก
นอนก็นอนด้วยกันหยอกล้อกันทุกวัน
ตาเป็นคนเลี้ยงน้องกายมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงขวบ
เนื่องจากว่าพ่อแม่ของน้องกายเขาแยกทางกัน
เพราะฉะนั้นแล้วยายก็เลยฝากเตือนทุกบ้านที่มีปืนนะคะ
ให้ระมัดระวังเก็บซ่อนให้มิดชิดห่างไกลจากมือเด็ก
แล้วก็ไม่นำมาเล่นไม่เช่นนั้นแล้วจะเกิดเรื่องสลด
เหมือนกับครอบครัวของตนเองที่ต้องสูญเสียหลานอย่างไม่มีวันกลับ
สามีเองก็ต้องรับโทษติดคุกติดตารางกันไปอะค่ะ